ทีนี้มาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมวันนี้พาดหัวใหญ่เลยค่ะ
เอาผิดก๊วนดีเจดังปิดข้อมูลหมกช่วงไทม์ไลน์โอ้โหเป็นประเด็นเมื่อวานนี้โลกโซเชียลร้อนฉ่ามาก
คือมันจะมีอยู่สี่คนที่ติดแต่ว่ามันจะมีไทม์ไลน์ที่หายไป
ไทม์ไลน์ที่หายไปทับซ้อนกันอยู่ช่วงเดือนมกราคมตั้งแต่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดมกราคมบางคนก็สิบเจ็ดบ้างไม่ไม่บอกข้อมูลมานะครับ
อันนี้แหละเวลาถ้าเกิดว่ามันปิดบังข้อมูลเนี่ยคนที่ไปใกล้คุณเนี่ยก็คือคนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยนะคะ
เขาก็ไม่รู้ไงว่าเขาเป็นผู้ป่วยเสี่ยงสัมผัสสูงผู้ป่วยเสี่ยงสัมผัสขนาดกลาง
ขนาดต่ำอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันหน่อยค่ะเมื่อ วานนี้หลังจากที่ ครับ ครับ
ชาวเน็ตเนี่ยพยายามไปขุดคุยมานะคะว่าเอ๊ะใครหนอที่ไปร่วมงานวันเกิด

ในที่สุดรู้นะคะว่า

คือก็ไม่ได้แบบว่าดังอะไร

ก็ผ่านการประกงประกวดมาแหละนี่

ให้สัมภาษณ์กับรายการแฉ

เป็นพิธีกรนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
โดยข้าวโอ๊ตยอมรับบอกว่า
ได้เข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

แต่เขาเพิ่งรู้ตัวว่าเขาเป็นโรคโควิดสิบเก้า
เมื่อวานนี้คือ๒๗มกราคม
ไม่มีเจตนาปกปิดไทม์ไลน์ใดทั้งสิ้น
โดยช่วงไทม์ไลน์ก็คือ สิบถึงสิบสอง มกราคม
และ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมที่หายไปเนี่ย
ข้าวโอ๊ตบอกว่าจริงได้แจ้งไปแล้วนะว่า
ไปที่ไหนอย่างไรกับใคร
แต่ข่าวกลับออกมาไม่ตรงกับที่แจ้งไป
แต่แต่ข้อมูลที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นข้อมูลจากสาธารณสุขนะ
สาธารณสุขเป็นคนแถลงข่าวนี้เองนะคะ
ว่ามันมีไทม์ไลน์บางช่วง
ก็คือโดยเฉพาะ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันหายไป
เอาล่ะไม่เป็นไรเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่า
เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยพูดจริงหรือเปล่า
นะคะแล้วข้าวโอ๊ตเนี่ยได้มีการแจ้งไทม์ไลน์ครบหรือไม่นะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะในรายการแฉเนี่ย
ข้าวโอ๊ตมีการลำดับไทม์ไลน์ให้กับพิธีกรฟังนะคะ
เพราะตอนนั้นไปเนี่ยถึงสามทุ่มกว่าแล้วนะคะ

คุณผู้ชมดูกราฟิกตามหน้าจอไปได้นะคะปีโป้ขออภัย
คาดว่าตัวเขาเองจะติดโควิดมาจากปีโป้นะคะ สิบถึงสิบสอง มกราคม
เขาพักอยู่ที่คอนโดค่ะในวันที่สิบสองมีอาการคัดจมูก
เหมือนเป็นภูมิแพ้ตัดสินใจหายาทานเอง
วันที่สิบสามเริ่มตัวร้อนหายใจไม่ออกไม่ได้กลิ่น
ลิ้นไม่สามารถรับรสได้นอนสมลุกขึ้นไม่ไหว
พอวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มกราคม อาการเริ่มดีขึ้น
มีแฟนแล้วก็พี่ชายเนี่ยมาซื้อข้าวให้กินนะคะอันนี้ข้าวโอ๊ตบอกแบบนี้นะคะ
จนกระทั่งวันที่ยี่สิบมกราคมค่ะ
ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วก็กลับมากักตัวที่ห้องพัก
ไม่ได้ออกไปไหนยืนยันแบบนี้นะคะ
และปรากฏว่าหลังจากนั้นผลการตรวจโควิดออกมา
ช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคม

มามีอาการไข้คือช่วงเย็นยี่สิบเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง
หมอวัดไข้ช่วงกลางวันเนี่ย คือก็ปกตินะฮะปอดปกติตีร้อยเปอร์เซ็นต์
ข้าวโอ๊ตบอกต่อบอกว่าได้อ่านทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาด่าต่อว่าว่าปกปิดไทม์ไลน์
ข้าวโอ๊ตยืนยันว่าไม่ได้ปกปิดข้อมูลใดๆแปลกใจมากเพราะให้ข้อมูลไปหมดแล้วทุกอย่าง
แต่ไทม์ไลน์ออกมาไม่ตรงกันอยากขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อน
ซึ่งข้าวโอ๊ตเองคุณ ก็สะอื้นเหมือนกันนะคะร้องไห้ออกมานะคะบอกว่ารอหมอยืนยันอีกทีวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้ว่า
โควิดจะเป็นหรือหายหรืออยู่ในระยะไหนนะคะ โควิดเนี่ยโอกาสเป็นแล้วหายเนี่ยมันเยอะมากๆ มากกว่าเป็นแล้วตายนะคะ อืม ครับ
แต่คนก็ไม่อยากเป็นอย่างที่บอกไปว่าคนที่เขาเข้มข้นตามมาตรการที่ทางการเขาสั่งมาก็เยอะใช่
ทุกคนก็ระวังตัวเองแต่ก็มีกลุ่มคนที่ละเลยออกไปปาตรงปาร์ตี้เนี่ยอันนี้มันก็ควรที่จะต้องรับผิดชอบสังคมด้วย
ทีนี้มันมีเสียงวิจารณ์กับเรื่องของไทม์ไลน์ผู้ติดโควิด สิบเก้า นะเพราะว่ามีอีกหลายท่านที่ไทม์ไลน์หายไปแล้วบอกว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลต่างๆ
มีสามคนที่ไปร่วมงานวันเกิดของดีเจมะตูมที่โรงแรมบายันทรีเมื่อวันที่เก้ามกราคม
แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับคนที่ไปร่วมงานวันเกิดด้วยกันเนี่ยนะ
มีผู้ป่วยรายที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดบอกว่าคนนี้เป็นนักร้องนักแสดง
ตอนแรกก็ตามหากันอยู่เอ๊ะคนนี้ใครนักร้องนักแสดงผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสามปี
คนก็ไปโอ้โหสันนิษฐานว่าเป็นคนค่ายนั้นค่ายนี้ออกมาปฏิเสธกันภารวันสุดท้าย
อย่างที่บอกไปว่าเป็นน้องข้าวโอ๊ตนะครับที่ไม่ได้ให้ข้อมูลในช่วงของ สิบสี่ถึงยี่สิบ มกราคม
สุดท้ายเขาก็บอกแล้วเมื่อวานเนาะว่าอยู่บ้านดูแลตัวเองมีแฟนมีพี่คอยดูแล
เพราะว่ารอผลตรวจโควิดยืนยันว่าเป็นหรือไม่เป็นต่างนะฮะ
ส่วนรายที่หกร้อยห้าสิบเจ็ด อันนี้เป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ตอนแรกมีคนเดาว่าเป็น ค่ายแกรมมี่หรือเปล่า
แต่เมื่อวานคุณมดดำออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่คนในค่ายแกมมี่นะฮะ
เป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์วันที่สิบหกมกราคมเนี่ยไปร่วมงานวันเกิดเพื่อน
คำถามคือหายไปไหนแต่เขาบอกว่าเขาอยู่ที่พักตลอดนะฮะไม่ได้ไปไหนว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ
ส่วนรายที่หกร้อยห้าสิบแปดคนนี้อาชีพเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะร่วมงานวันเกิดของคุณมะตูมวันที่เก้ามกราคม
ที่มันน่าแปลกคือว่าตรงที่ไม่ให้ข้อมูลทำไมมันไปตรงกันกับคนก่อนหน้านี้
เป็นห่วงเวลาเดียวกันคือ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม ที่บอกว่าคุณอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนคุณรอผลตรวจมันจริงหรือเปล่า
เพราะคนอื่นจะได้ระวังตัวต่างนานามันก็มีข่าวลือออกมาแหละครับว่ามีการไปที่นู่นที่นี่กัน
แต่เราก็ไม่ได้ยืนยันว่าจริงหรือไม่จริงนะฮะส่วนอีกหนึ่งคนคนนี้เป็นเชฟ
รายที่หกร้อยสี่สิบห้าไม่ได้ให้ข้อมูลสิบเจ็ดถึงสิบแปดมกราคม
แล้วมันเป็นช่วงเดียวกันกับผู้ป่วยคนที่สามคนแรกเนี่ยไม่ให้ข้อมูลเหมือนกัน
หรือว่าคุณไปที่อื่นหรือไม่อย่างไรนะครับ
ทีมสอบสวนโรคของกรุงเทพมหานครกำลังสอบสวนโรคเพิ่มเติม
ถ้ายังจะเปิดข้อมูลอยู่นะเอาง่ายถ้ายังจะปกปิดข้อมูลอยู่นะจะดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
โทษของคนที่ติดเชื้อและจงใจปิดข้อมูลก็คือ
ให้ข้อมูลเท็จต่างมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

คืออันนั้นอันนั้นของพรกรฉุกเฉินนะ ใช่
คือถ้าบวกพรบโรคติดต่อเข้าไปด้วยเนี่ยจำหนึ่งเดือนนะ

อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการผิดสองข้อเลยใช่ไหมฮะ
ตอนแรกบอกว่ากำลังสอบสวนอยู่ใช่ไหมฮะ
พอตกดึกท่านโพสต์ใหม่ท่านโฆษกกรทม.
ก็มีการโพสต์นี่แก้แก้ไทม์ไลน์
คุณผู้ชมเห็นฮะตรงที่เราสี่เหลี่ยมสีแดงว่า

แต่พอฝั่งขวามีการแก้ว่าอยู่แต่ที่พักอาศัย

แล้วทำไมถึงเพิ่งมาแก้คนป่วยเขาให้หรือไม่ให้
หรือให้แล้วกรทมไม่ได้ระบุเข้าไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้
แต่อยู่กันต้องเป็นสัปดาห์เลยไม่ได้ออกไปไหน
ก็คือเป็นช่วงที่เขาสงสัยแล้วเขากักตัวหรือเปล่าอะไรแบบนี้
คือเรื่องนี้ต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปถามคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมน
จะไม่รู้จริงก็ได้ว่าเขาเนี่ยไปอยู่ที่ไหน หรือถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจอันนี้ผิดกฎหมาย จำไม่ได้
คือแล้วก็ประเด็นของข้าวโอ๊ตมันมีมันมีประเด็นที่คนมองลึกลงไปอีกด้วย

สอบส่วนโลกก็ถามดีเจมะตูมว่าคุณคิดว่าคุณติดวันไหน
ดีเจมะตูมบอกวันที่เก้าครับ
แต่ว่าน้องข้าวโอ๊ตใช่ไหม

แล้วถ้าไม่ได้ติดวันที่เก้าแล้วมาติดวันที่
แปด แสดงว่า อืม

ใช่ค่ะคือติดกระดุมเม็ดแรกผิดแล้วก็ผิดผิดมาหมดเลย
เหมือนเขาจัดงานกันสองวันแปดเก้าอะไรประมาณนี้

ไม่งั้นนะตามกันวุ่นวายไปหมดเลย

เหมือนว่าทุกคนไม่ได้โหลดแอปหมอชนะด้วยนะ

เดี๋ยวต้องรอทางสาธารณสุขกรุงเทพ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ

เป็นห่วงเป็นห่วงใครเป็นแล้วก็ให้กำลังใจอยากจะให้หายนะ
แต่ว่าอย่าปกปิดข้อมูลแล้วกันนะครับ